ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะ
สปทนะคะได้ผ่านพรบสองฉบับด้วยกัน
หนึ่งในนั้นคือพรบอุทยานแห่งชาติ
หลายคนมีความกังวลในเนื้อหาของมาตรา ห้าสิบสอง นะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการให้อำนาจอธิบดีกรมอุทยาน
มีอำนาจในการต่อใบอนุญาตให้กับคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะคะ
ติดตามเรื่องนี้นะคะซึ่งคุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยให้ฟังกันค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ คุณดาวครับคุณกอล์ฟครับสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตมาทางเสียงนะวันนี้มาทางสาย

แต่ว่าก่อนที่จะดูเรื่องที่คุณดาวโปรยไว้เมื่อสักครู่เนี่ย
ตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่เพราะว่ามีข่าวเมื่อวานมาว่า
นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคอสช.
จะออกมาตราสี่สิบสี่ฉบับหนึ่ง
เช็คไปเช็คมา จะเป็นเรื่องของวงการตำรวจที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
ตรวจสอบลงไปอีกทีหนึ่ง
มีกระแสข่าวว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง
อาจจะออกมาเป็นมาตราสี่สิบสี่เพื่อยกเลิกกฎเกณฑ์เดิมและกฎหมายเดิม

ฉะนั้นเรื่องนี้น่าติดตามมากครับ
ว่าถึงแม้จะยังไม่มีการปฏิรูปตำรวจในระบบในโครงสร้าง
แต่ว่าถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งให้ได้เสียก่อน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปในในระดับหนึ่ง
เพราะว่าการโยกย้ายแต่งตั้งในแวดวงข้าราชการตำรวจนั้นเนี่ย
มันเป็นปัญหามายาวนาน
มันเป็นแหล่งบ่มเพาะความเลวร้ายในวงการตำรวจมายาวนาน

การโยกย้ายแต่งตั้งที่ต้องซื้อขายตำแหน่งกันเนี่ย
คนที่เขาไปซื้อตำแหน่งด้วยเงินแพงเพื่อไปอยู่ในโรงพักที่เป็นท้องที่เงินท้องที่ทองเนี่ย
ก็จะนำไปสู่การถอนทุน
การถอนทุนก็คือว่าจะไปซูเอียคุ้มครองธุรกิจสีเทาธุรกิจสิ่งผิดกฎหมาย
เพื่อจะได้รับค่าตอบแทนได้รับสวยมา
แล้วก็เอาเงินไปไปจ่ายคืนให้กับคนที่เป็นหนี้เป็นสินกันอยู่
บางทีการที่โยกย้ายแต่งตั้งจากนายทุน
นายทุนเขาออกตัวให้ซื้อตัวให้แล้วไปอยู่ในตำแหน่ง
ตำรวจเหล่านี้ก็หนีไม่พ้นหรอกครับที่จะต้องไปคุ้มครองธุรกิจสีเทา
ที่นายทุนนั้นเป็นผู้ดำเนินการให้ตัวเองได้มาอยู่ในตำแหน่ง
หรือไม่ก็วิ่งเต้นไปหานักการเมือง
นักการเมืองก็มาฝากมาฝังให้แล้วก็ได้ตำแหน่ง
พอได้ตำแหน่งสุดท้ายก็ต้องไปรับใช้นักการเมือง
ทั้งหลายทั้งปวงที่ว่านี้ คือแหล่งบ่มเพาะ ความเลวร้าย
ในวงการตำรวจมายาวนาน
ให้การโยกย้ายแต่งตั้งไม่รู้จะออกมายังไงแต่ว่าสันนิษฐานเอาว่า
โยกย้ายแต่งตั้งจะต้องมีการกลั่นกรองมาจากระดับล่างมาสู่ระดับบน
ไม่ใช่ให้ระดับบนสั่งการลงไปในระดับล่างที่เราเรียกกันว่า
รวมศูนย์หรือรวบอำนาจไว้ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อันที่จริงเรื่องแนวความคิดที่จะให้การโยกย้ายแต่งตั้งเนี่ย
ให้ตำรวจในท้องที่ผู้กำกับเป็นคนเสนอลูกน้องของตัวเอง
ผู้บังคับการเสนอลูกน้องของตัวเองผู้บัญชาการกลั่นกรองอีกทีนึง
เสนอลูกน้องของตัวเองแล้วถึงส่งมาให้อธิบดีกรมตำรวจในอดีต
หรือผู้บัญชาการตำรวจในสมัยนี้
ก็เป็นที่จริงก็มีหลักการมานานแล้วนะครับแต่เอาเข้าจริงจริงเนี่ย
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ข้างล่างเสนอมาก็ไม่มีสิทธิ์แค่เสนอ
แต่ว่าพอมาถึงข้างบนเมื่อคำสั่งจะออก
เขาบอกว่าชื่อหายขึ้นอยู่กับข้างบนจะดำเนินการยังไง
ถ้านายกรัฐมนตรีหัวหน้าคอสชจะแก้ปัญหาเหล่านี้
เพื่อให้การโยกย้ายแต่งตั้ง เป็นความยุติธรรมให้กับคนที่
ทำหน้าที่ในตำแหน่งต่างอันนี้ครับ
จะเป็นการถือว่าเป็นการปฏิรูปตำรวจในระดับหนึ่ง
ซึ่งจะมีผลต่อการทำงานในการอำนวยความยุติธรรม และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมาก
ถ้าคนที่ได้รับการแต่งตั้งมาโดยไม่ซื้อขายตำแหน่ง เขาก็พร้อมจะทำงานอย่างเต็มที่
ถ้าคนที่ได้รับการแต่งตั้งได้รับการแต่งตั้งโดยความบริสุทธิ์ยุติธรรม
เขาก็มีพลังที่จะทำงานเพื่อประชาชน วันนี้ก็คอยดูล่ะครับว่า
นายกจะประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่ ที่เกี่ยวข้องกับวงการตำรวจเหล่านี้มาหรือไม่
อีกเรื่องหนึ่งที่คุณดาวโปรยไปเมื่อสักครู่
เห็นหัวข่าววันนี้นะครับ หัวข่าววันนี้เนี่ยมีหนังสือพิมพ์นำเสนอสองฉบับ
มติชน มติชนบอกว่าสปทชงรีเซ็ตแก้บุกรุกป่า ปล่อยผีรีสอร์ท
โหวตเอกฉันท์หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าต่อศูนย์ ให้ดาบอธิบดีอุทยานสิบหกล้านไร่
สิบหกล้านไร่เฮรับอานิสงส์ แต่ว่าในไทยรัฐเนี่ยมามุมนี้ครับ
รวมกันต้านพรบอุทยานหนุนลุกป่าเอื้อแก่ผู้ประกอบการ
ขออธิบายว่าในรอบสองปีกว่าที่คอสชเข้ามายึดอำนาจ
แล้วก็มีรัฐบาลภายใต้ร่มเงาของคอสชเนี่ย
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ประชาชนเห็นด้วยและก็เชียร์กันอย่างมาก
ก็คือนโยบายทวงคืนผืนป่า
ซึ่งเป็นนโยบายที่รัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทำกันไม่ได้
รูปหน้าป่าจมูกกันมาตลอด
แต่ว่าพอในช่วงสองปีกว่าที่ผ่านมาได้มีการทวงคืนผืนป่า
ไม่ว่าจะเป็นผืนป่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ
ไม่ว่าจะเป็นผืนป่าในเขตป่าสงวน
ไม่ว่าจะเป็นผืนป่าที่เป็นสอปกร ทวงคืนมาได้เยอะ
แต่พอเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็ปรากฏว่าที่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
เขามีการพิจารณารายงานเรื่องการจัดระเบียบการใช้ประโยชน์ที่ดินและป่าไม้
และเพิ่มพื้นที่ผ่าของประเทศ
พูดกันถึงมาตรการแก้ปัญหาที่ดินในพื้นที่ป่าอนุรักษ์
พูดกันถึงเรื่องร่างพรบอุทยานแห่งชาติ
และร่างพรบคุ้มครองสัตว์ป่า
ปีนั้นปีนี้สาระสำคัญก็คืออย่างนี้ครับ

ผืนป่าที่อยู่ในสองสามกรมที่ถูกยึดมาเนี่ย
เอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้ต้องยึดมาหมด
แต่ว่าในที่ประชุมการรายงานของกรรมธิการเมื่อวานนี้
บอกว่าจะให้อำนาจ

ธิบดีนี่ดูนะพรบดังกล่าวระบุว่าบรรดาสังหาริมทรัพย์
จำพวกสิ่งปลูกสร้างที่ตกแต่งเป็นของแผ่นดินแล้ว
ไม่ต้องอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายว่าด้วยที่ราชพัสดุ
อาจจะนำมาใช้ประโยชน์ในภารกิจของกรมอุทยานแห่งชาติ
ตามหลักเกณฑ์และวิธีการป้องกันวิธีการที่อธิบดีกรมกำหนด
แล้วที่เป็นปัญหาที่เขาห่วงกันมากก็คือว่า พรบฉบับนี้
ให้อำนาจอธิบดีโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการจัดทำโครงการอนุรักษ์
โดยอธิบดีมีอำนาจอนุญาตเป็นหนังสือให้บุคคลดังกล่าวสามารถอยู่อาศัยหรือทำกินในที่ดินได้
หรือทำกินอยู่แล้วเป็นการชั่วคราวแต่ต้องไม่เกินยี่สิบไร่ต่อครอบครัว
และมีกำหนดเวลาไม่น้อยกว่าห้าปีแต่ไม่เกินยี่สิบปี
ไม่ถือว่าได้สิทธิในที่ดินตามกฎหมายโดยให้สิทธิตกทอดถึงทายาทได้
และให้อำนาจอธิบดีในการพิจารณาอนุญาตหรือเพิกถอนสิทธิ์
รวมทั้งเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการใช้พื้นที่ได้
ฉะนั้นแปลว่าคนที่ถูกยึดมาเนี่ยมีรีส่งรีสอร์ทอะไรทั้งหลายเนี่ย
แทนที่จะลื้อย้ายรื้อ
เอาที่ดินคืนหลวง อำนาจอธิบดีก็สามารถที่จะให้เช่าได้อยู่ต่อได้
อันนี้ก็เมื่อวานนี้ในที่ประชุม ปรากฏว่ามีมติเป็นเอกฉันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าต่อศูนย์ครับ
ต่อศูนย์เนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงครับที่คนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคน
จะมีความเห็นไปในทางเดียวกันหมด

ต้องการให้มีความเห็นชอบในเรื่องนี้

ท่านบอกว่าไม่เห็นด้วย
เพราะว่าของเดิมนั้นดีอยู่แล้ว

สร้างปลูกสิ่งปลูกสร้างที่ลุกป่า

ในอำนาจของอธิบดีกรมอุทยานว่าจะรื้อก็ได้ไม่รื้อก็ได้รวมให้นำไปใช้
ประโยชน์ได้ อีกคนหนึ่งที่เขาออกมาเมื่อวานชื่อ สสินเฉลิมลาภ
คุณศาสินนี่เป็นใครฮะเขาเป็นประธานมูลนิธิสืบนาคสะเทียน
เขาบอกไม่เห็นด้วยเหมือนกันที่กำหนดให้อธิบดีเป็นผู้มีอำนาจต่อใบอนุญาต
ให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ได้คราวละห้าปีแต่ไม่เกินยี่สิบปี
นี่ หลายคนเนี่ยที่ออกมาไม่เห็นด้วยมามาคัดค้าน
แต่ว่าคนที่เขามีเหตุผลเขาก็บอกว่าแล้วคนที่อยู่ในเขต
อุทยานเขตป่าไม้เหล่าเดิมเหล่านี้ แล้วจะให้เขาไปอยู่ที่ไหน
ถ้าไม่เปิดช่องไว้เขาก็จะไม่มีที่จะ
อยู่ ไม่มีที่จะไป ฉะนั้นเพื่อให้เขามีที่อยู่ที่ไปเนี่ย
จึงจำเป็นต้องออกกฎหมายนี้มาก็ก็ฟังกันทั้งสองด้านนะครับ
ก็ฟังกันทั้งสองด้านเรื่องนี้คงจะเป็นเรื่องใหญ่
ที่จะต้องวิพากษ์วิจารณ์ตามมาในวันต่อไป แต่วันนี้
เอามาเล่าให้ฟังเสียรอบหนึ่งก่อนว่านี่เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากว่า
ระหว่างไปยึดยึดไว้แล้วกลับมาเป็นของหลวงซึ่งคนก็เห็นด้วย
ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยเห็นชอบอยู่แล้ว แล้วไปให้อำนาจอธิบดีคนเดียว
คณะกรรมการเพื่อที่จะให้อยู่ต่อให้เช่าต่อให้อยู่ที่เดิมต่อ
โดยเหตุผลว่าไม่รู้จะเอาคนที่ไว้เหล่านี้ไปอยู่ที่ไหน
เรื่องนี้ยังจะต้องตามรายละเอียดในโอกาสต่อไปครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ ค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตอธิบดีกรมอุทยานเป็นผู้ที่มีความน่าเชื่อถือ
พอพูดถึงเรื่องของป่าไม้การบุกรุกต่างยืนยันว่า
พรบฉบับนี้เห็นด้วยค่ะบอกว่ามีความเข้มข้นมากขึ้น
ครับท่านเห็นด้วยว่ามีความเข้มข้นมากขึ้น
และท่านก็บอกว่าไม่งั้นแล้วจะเอาคนตั้งไม่รู้กี่ล้านคน
ที่อยู่ในที่เหล่านั้นเอาไปไว้ที่ไหน
มันทำไม่ได้ในทางปฏิบัติ
เหรียญมันก็มีสองด้านนะครับคุณดาวครับ
เราก็คอยดูต่อไปว่าระหว่างคนที่เขาเป็นห่วงป่า
กับพรบฉบับนี้ถ้าจะออกมาเนี่ย
มันสวนทางกันอีกแล้วเดี๋ยวจะได้ตามดูในวันต่อไปนะครับ
ขอบคุณคุณ สุภาพค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ ครับ
ก็ต้องดูในเรื่องของทางปฏิบัติด้วยนะคะ
พรบแต่ละฉบับที่ออกมาว่าออกมาแล้วนี่เป็นเรื่องของวิชาการ
เป็นเรื่องของการวิจัยแต่สรุปแล้วเอามาใช้จริงได้หรือไม่
จะจัดการเรื่องทุจริตในเรื่องเกี่ยวกับการลักลอบบุกรุกป่าไม้นี้ได้หรือไม่